คุณผู้ชมคะพาไปดูสถานการณ์ที่พัทลุงกันหน่อยค่ะ

แล้วก็มีปริมาณน้ำฝนสะสมต่อเนื่องเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยน้ำป่าก็มาจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
พื้นที่ที่อำเภอศรีบรรพฤษเนี่ยนะคะ
ไหลผ่านตรงคลองชลประธานท่าแนะ
แล้วน้ำมันก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องคุณผู้ชมดูสิ
น้ำมาแรงน้ำมาเร็วแบบนี้
ทางชนรับประทานจังหวัดพัทธลุงเนี่ย

เขา มีการเปิดบานประตูฝ่ายสามบาน
เพื่อระบายน้ำตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนะคะ
แล้วก็เขตชุมชนของเทศบาลควนขนุนกลางดึกเนี่ยนะคะ
ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนก็ประมาณสักฟุตหนึ่ง
โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่หมู่เก้าค่ะ
ที่ตำบลควนขนุนที่อำเภอควนขนุน
มวลน้ำเอ่อล้นจากลำคลองสายพิกุลทอง

ยังมีถนนสายเอเชียสายสี่สิบเอ็ดฝั่งขาขึ้น
บริเวณสี่แยกโพทองที่ควนขนุน

น้ำท่วมผิวการจราจรสักยี่สิบเซน
เห็นไหมอันนี้ตอนที่รถขับผ่านไป

ล่าสุดถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาสะสมเพิ่มเนี่ย
น่าจะกลับสู่ภาวะปกติเร็วนี้
เอาให้กำลังใจพี่น้องชาวพัทธลุงด้วย
หรือว่าใครที่ดูอยู่ชาวพัทธลุง